มาที่เรื่องนี้กันต่อนะคะ เรื่องของทางรถไฟที่เกิดอุบัติเหตุ ครับ
แล้วรถคันที่เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยขับกันมาสามคนพ่อแม่ลูก
ลูกยังเล็กอยู่เลยค่ะ นี่คือจุดที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ
ชุมพรนี่คือสภาพรถกระบะหงายท้องอยู่บนรางรถไฟค่ะ
ถูกรถไฟขบวนพิเศษที่ สี่สิบ สปรินเตอร์วิ่งจากสุราษฎร์กรุงเทพเนี่ย
ชนอย่างจังเลยนะคะตรงจุดตัดทางข้ามรางรถไฟ
สถานีควนหินมุ้ยอยู่ที่ตำบลนาขาหลังสวนชุมพร
มีผู้บาดเจ็บติดอยู่ในรถคันนี้สามรายด้วยกันเป็นพ่อแม่ลูกกันค่ะ
ลูกเนี่ยเป็นเด็กอายุห้าหกขวบเท่านั้นเองนะคะ
ก็ช่วยเหลือออกมาจากตัวรถแล้วก็ส่งโรงพยาบาล
พนักงานขับรถไฟบอกว่าเขาออกมาจากสถานีรถไฟหลังสวน
ไม่ถึงสิบนาทีก็มาถึงตรงนี้ค่ะ
มันตัดกับถนนน่ะนะคะ แล้วก็มีรถกระบะขับเหมือนกับขับมาเรื่อยๆไม่จอด ฮะ
ทั้งที่เขาเนี่ยทั้งบีบแตรทั้งส่งสัญญาณไฟหลายครั้ง
แล้วก็เบรกจนรถชะลอความเร็วเหลือเพียงหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ก็ไม่ทันค่ะ
ตัดหน้ามาเลยครับ ครับตัด ฮะ อ๋อตัดหน้าออกมาเลย แล้วเราให้สัญญาณไหม
ให้สัญญาณไฟเอ่อเสียงอะไรพวกนั้น อ่า โอ้ยฉักวิทกันมาจะตายแล้ว ชัก
พนักงานสถานีรถไฟแห่งนี้นะคะเขาบอกว่าตรงจุดตัดตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อย
บ่อยมากมากเพราะว่าคนที่ขับรถเนี่ย
มักจะไม่เคารพสัญญาณนะคะคือมีสัญญาณเตือนแล้ว

ตำรวจเดี๋ยวจะสอบปากคำคนขับรถกระบะอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพื่อที่จะสรุปสำนวนควบคู่ไปกับที่การทางรถไฟ
จะเข้าแจ้งความเพื่อเอาผิดและเรียกค่าเสียหายกับคู่กรณีต่อไปนะ
คือถ้าเราไปเกิดอุบัติเหตุตรงรางรถไฟเนี่ย

อันนี้ก็ต้องเป็นความรู้ไว้ด้วยนะคะ